ที่ชายแดนประนองเมียนมาปรากฏว่าโอ้โหเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหว
นะฮะทำให้ชาวบ้านชายแดนหนีตายข้ามแม่น้ำกระบุรีเลยคุณผู้ชม
ไปฟังเสียงปืนแล้วก็ไปดูเหตุการณ์ที่ชาวบ้านกำลังหนีตายกันหน่อยนะฮะ

ปะทะไหมอะ ปะทะปะทะพี่

แล้วก็ชาวบ้านพยายามวิ่งหนีตายนะครับ

บริเวณหมู่บ้านหวายแดงอำเภอบกเปี้ยน
ที่จังหวัดบกเปี้ยนของประเทศเมียนมา
ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหาดตุ่น
คุ้มหวายแดงตำบลปากจันทร์
อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับ

กั้นแนวชายแดนของทั้งสองประเทศไว้
ดังนั้นถึงได้บอกนะฮะมีชาวบ้านจากเมียนมา
หนีตายข้ามแม่น้ำกระบุรีมาที่บ้านเรา
จุดที่มีการยิงปะทะกันตรงนี้นะฮะ
มีกำลังของกลุ่มกะเหลี่ยงประมาณ๑๖๐นาย

ส่งกำลังมาจากจังหวัดเกาะสองไม่ทราบจำนวน

ฝั่งเมียนมาอพยพหนีตายข้ามแม่น้ำกระบุรี
เข้ามาหลบภัยในสวนปาล์มน้ำมันทางฝั่งไทยนับร้อยรายแล้วฮะ
และกระจายตัวกันไปในพื้นที่สองตำบล
คือตำบลปากจันทร์แล้วก็ตำบลจอปรอำเภอกระบุรีนะครับ
คุณผู้ชมฮะจริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น

เสียงปืนดังสนั่นตลอดช่วงบ่ายเลยนะฮะ
ทีนี้ครับวันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
รวมทั้งฝ่ายปกครองอำเภอกระบุรีของไทยนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองประเทศ
และมีการบินขึ้นสำรวจตรวจสอบพื้นที่นะครับ
แล้วก็ตรึงกำลังตลอดแนวชายแดน
ไม่ให้กองกำลังใดเข้ามาในประเทศ
และไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนชาวไทย

ยังมีการยิงปะทะกันเป็นระยะระยะด้วยนะฮะ
ก็ชายแดนตรงนี้มีทั้งเนี่ยต้องตรวจสอบบนฟ้าต้อง ตรวจสอบทางทางทะเลนะฮะเพราะระนองกับพื้นที่ของเมียนมาก็มีทะเลในการกั้นกลางด้วยนะครับ ค่ะ